คุณผู้ชมส่งไลน์หน้าจอมาทักทายกันเยอะแยะแล้วนะครับ
แสดงว่าตื่นเช้าพร้อมรับความสดใสประจำวันกันแล้วด้วยนะครับ

ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะ

แล้วก็ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้นะครับ
ข้อความขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะครับ

ช่วงนี้หลายคนอาจจะวางแผนไปเที่ยวเชียงใหม่กันแล้ว
เพราะว่าดูจากข่าวเช้าสดใสเนี่ย
หลายพื้นที่ในภาคเหนือมีหมอกลงมาแล้ว

ผมญาติอยู่เชียงใหม่หรือภาคเหนือ

บางคนนี่อาจจะขับรถไปเที่ยวที่เชียงใหม่
ขับไปตอนนี้โดยเฉพาะแถวอำเภอแม่วางนะ
จะได้เห็นทางลอดใต้ถนนแม่วาง
ซึ่งอยู่ในที่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ถูกศิลปินอิสระวาดภาพ
เนรมิตขึ้นมาเป็นภาพที่สวยงามแบบนี้

แล้วก็เป็นเรื่องของวิถีชีวิตด้วย

ตอนนี้จะเห็นศิลปินวาดภาพอิสระ
ลงมือวาดภาพบนฝาผนังปูน

ไปที่ดอยอินถนนในอำเภอจอมทอง

มีรูปภาพของสัตว์ต่างๆแล้วก็ต้นไม้นะคะสวยงามทีเดียวค่ะ
ซึ่งนายอุดมหวานจริงศิลปินอิสระแล้วก็อาจารย์พิเศษคณะวิจิตรศิลป์
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เล่าว่าได้รับโอกาสจากผู้อำนวยการทางหลวงชนบทที่สิบเชียงใหม่
ให้วาดภาพผนังอุโมงค์ทางลอดนะคะโดยเริ่มวาดมาตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ ครับ
โดยเป็นการนำจุดเด่นทางธรรมชาติของดอยอินทนนท์และก็วิถีชีวิตวัฒนธรรมต่างๆของชาวเชียงใหม่
วาดไว้บนผนังเพื่อที่จะนำร่องของจังหวัดเชียงใหม่
หรืออาจจะเป็นแห่ง แรกของประเทศไทยด้วย ครับ นี่ไง
มีนกมีไก่ป่ามีเห็ดมีกวางมีดอกไม้ใบไม้บินใบไม้เปลี่ยนสี
แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของดอยอินถนนด้วยนะฮะ
สำหรับระยะเวลาการวาดกำหนดไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ใช้นักวาดทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะคะ
โดยใช้สีทาบ้านแบบชนิดพิเศษทนทานไม่ซีดจาง
อยู่ได้นานหลายสิบ ปี ค่ะก่อนลง ทางลง อืม เออ ผมกำลัง ห่วง
ผมกำลังห่วงไงเรื่องสีอะเนาะ

แต่ว่าธรรมดาถ้าเป็นการวาดภาพกำแพงสวยงามแบบนี้

แต่นี่ไม่ต้องลง ไม่ต้องจอดรถลงไปถ่ายภาพนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องชะลอขับตามปกตินะคะ
เขาอยากให้เป็นสิ่งที่อยู่รอบตาเราให้สวยงามเฉยนะ

อันนี้ระวังอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ